คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนน
คาดว่าสาเหตุอาจจะเพราะถนนลื่น

เมื่อช่วงเย็นนี้เองรถเทรลเลอร์เสียหลัก
ไปชนแบรีเออร์แล้วก็จะเห็นว่ามีคนกระเด็นออกมา

นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถเห็นไหมคะ
มีคนที่นั่งอยู่ข้างคนขับในรถเทรลเลอร์

ตามลูกศรสีแดงรถเสียหลัก

โหนี่คือถนนรังสิตนครนายกค่ะ

สักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้ค่ะ

รถเทรลเลอร์คงเสียหลักอะค่ะแล้วก็เนี่ย
ผู้หญิงที่นั่งมาข้างกระเด็นออกไป
นางสาวลำไยค่ะเธอบาดเจ็บนะคะ
เพราะว่ากระแทกกับแบรีเออร์
คือหลุดออกจากห้องโดยสารไปเลย
คนขับคือนายบุญเถิง
นี่คือคนเจ็บค่ะนี่ค่ะโอ้โหคือเจ้าของกล้องหน้ารถกับชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รีบไปช่วยอะนะคะ
รีบแจ้งกู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
ก็คาดว่า ที่เขาที่เขาวิ่งไปเนี่ยคุณเขียนมาสอนขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
กล้องหน้ารถใช่ไหม กล้องหน้ารถค่ะของรถคันที่ตามมา
ถ้าเกิดเขาไปถึงสะพานลอยเนี่ย เขาผ่านสะพานลอยได้ไหมเนี่ย
ความสูงนี่มันดูก็แหม่มันหมิ่นเหม่อยู่นะใช่ไหม
เขาเลยต้องหักเลี้ยวหรืออะไรยังไงหรือเขาจะเบรกกระทันหันเจอรถทางซ้ายหรืออะไรยังไง
โอ้โหดูสิ เห็นไหม โอ้ แต่ตอนพุ่งไปก็ไม่โดนใช่ไหม แต่
ถลายไปก็ผ่านใต้สะพานได้ตอนถลาย
หรือมันอาจจะเป็นมุมกล้องของกล้องหน้ารถ ค่ะ
เห็นแล้วหวาดเสียวนะ ถ้าไปเกี่ยวสะพานลอยคลืนลงมานี่ก็ อืม
แล้วรถคันที่ตามมาเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคะ
เฉียดฉิวนะคะพี่อุ๋ยดูสิคะเนี่ยเฉียดฉิวไหมล่ะ
อืมนี่นี่ เนี่ยค่ะ
คันหน้าอีกนะที่เลยไปนิดนึงอะ
และที่สำคัญคือคนเจ็บที่กระเด็นออกมาค่ะ